ค้นหาความจริง ปริศนาประติมากรรมพระโพธิสัตว์เขาปลายบัตร
จุดกำเนิด การลักลอบ จากเส้นทางวัฒนธรรม สู่มรดกโลก
ติดตามในไทยรัฐเจาะประเด็น ยี่สิบสอง